ส่วนประเด็นเรื่องของแฟนบอลนะครับที่มีโอกาสจะได้เข้าชมไทยลีก
หลังจากมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเย็นเมื่อวาน
ทางสวบคนะครับก็มีมติให้สถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งเปิดแข่งขันได้
ทำให้ฟุตบอลลีกของบ้านเราเตรียมจะกลับมาแข่งโดยมีแฟนบอลในสนามอีกครั้งหนึ่ง
นายกรวีปริศนานัฐกุลครับรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยลีก
บอกว่าตอนนี้ส่งเรื่องแล้วก็มาตรการให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กับการกีฬาแห่งประเทศไทยพิจารณาเรียบร้อยเบื้องต้นนะครับแต่ละสนาม
น่าสามารถเปิดให้แฟนบอลเข้าชมมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนาม
ส่วนสนามที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอาจต้องพิจารณาโดยคาดว่าจะเริ่มในเกมสุดสัปดาห์ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เลยและจะมีการประกาศ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การเปิดให้แฟนบอลเข้าชมครั้งนี้นะครับ
สโมสรจะต้องเพิ่มมาตรการในการเข้าชมที่เข้มงวดมากกว่าเดิม
การวัดไข้ที่นั่งในสนามให้ชัดเจนเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ครับโปรแกรมวันนี้ไทยลีกมีเตะกันอีกสี่คู่ครับ
หกโมงเย็นสองคู่นครราชสีมาพบกับสมุทรประการซิตี้ แล้วก็มี
ประจวบเจอกับราชบุรีแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นคู่ใหญ่
บุรีรำเจอกับเชียงรายครับไปดูเรื่องของน้องบาสกับปอป้อ
เดชาพลผัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยครับ

ตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันออลอิงแลนด์นะครับ
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเพื่อเตรียมความพร้อม
คะแนนโอลิมปิกในรายการที่จะเกิดขึ้นในเอเชีย
ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนเช่นเดียวกับทีมแบตมินตันของจีน
ไต้หวันและก็เกาหลีใต้ซึ่งถอนตัวไปก่อนหน้านี้เหมือนกัน
บาสกับปอป้อเป็นรองแชมป์เก่าในรายการนี้ด้วยนะครับ
และก็ไม่มีการเสียคะแนนในรอบปีด้วยจึงไม่กระทบมากนัก
ขณะที่นักแบตคนอื่นนะครับเข้าร่วมการแข่งขันปกติครบถ้วน
ไม่ว่าจะเป็นน้องเมรัชนกอินทนนท์น้องหมิวพรปวีช่อชูวง
วงใจในประเภทหญิงคู่นะครับ